แต่เมื่อวานนี้ค่ะก็เป็นวันสุดท้ายของการที่
เปิดให้ประชาชนมายื่นร้องผลกระทบนะคะ
ร้องทุกข์จากโควิดที่กรมประชาสัมพันธ์

ก็วันสุดท้ายนะก็เนืองแน่นนะคะคุณผู้ชม
จนแถวเนี่ยล้นออกไปด้านหน้าถนนบางคนเนี่ย

ผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่กรมประชาสัมพันธ์เมื่อวานนี้วันสุดท้าย
ประชาชนมารอตั้งแต่ตีสี่
ก็คือมาก่อนเวลาที่จะเปิดทำการตอนแปดโมงเช้าอะค่ะ
มารอกันเต็มพื้นที่ลานอเนกประสงค์
แถวเนี่ยล้นไปถนนด้านหน้าอย่างที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชม

ถูกต้องค่ะแล้วก็ด้วยความที่คนมาเยอะนะคุณชิสา
เมื่อวานนี้ปกติเขาจะเปิดประมาณช่วงแปดโมงครึ่ง

รับเรื่องร้องทุกข์ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง
ถูกต้อง ค่ะก็มีความหวังกันนะทุกคนนะที่มากันตรงนี้ คนมารอนะฮะ
แต่ว่าอากาศมันร้อนคนก็เยอะก็เลยทำให้บางคนเป็นลมไป
ส่วนปัญหาที่เข้ามาร้องทุกข์นี่นะคะก็มีสองกลุ่ม
ก็คือกลุ่มคนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เลขบัญชีไม่ตรงบ้างล่ะ

ก็เป็นการมายื่นร้องทุกข์ในส่วนนี้
มีหนึ่งเคสนะคะก็คือนางสาวปันทิตาเหมือนบุญค่ะ
เล่าให้ทีมข่าวฟังด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือเลยนะคะ
บอกว่าไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
เพราะว่าชื่อเนี่ยยังอยู่ในประกันสังคม
ทั้งที่เธอลาออกจากงานมาเช่ารถเมย์ขับกับสามีหลายเดือนแล้ว
เธอก็ยอมรับว่าเอาล่ะไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนว่างงาน
เพราะว่ามีรายได้จากการขับรถเมย์วันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท
แต่ว่าหลังจากเชื้อโควิดแพร่ระบาดเนี่ย
ทำให้รถเมย์ก็ขับไม่ได้แล้วรายได้ก็ไม่มี
เธอก็เลยไม่ได้รับเงินในส่วนนี้
ที่หนูทำงานน่ะเขาส่งให้หนูลงตั้งแต่แรกแล้วยี่สิบแปดแล้วแล้วเขาก็บอกว่าหนูว่าไม่มี

อีกพอทบทวนอีกหนูก็มาขอเขาอย่างนี้แหละแล้วเขาก็บอกว่าให้รอนะรอแล้วเมื่อวานเนี้ยมันเด้งมาบอกว่าหนูก็ยังอยู่ใน ประกัน สังคม อยู่ในประกันสังคมมาตราสามสิบสามเกินหกเดือน ตอนนี้คุณบันทิตาส่งประกันสังคมเกินหกเดือน หรือยังครับ? ไม่
นี่ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะฮะ
ยังมีกรณีแบบนี้อีกเยอะเลยนะฮะ
เมื่อวานเนี่ยโอ้โหภาพรวมเขาบอกว่ามากัน เจ็ดแปดพัน คนนะนะครับ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายอุตมะสาวนายนท่านก็ลงพื้นที่ไปด้วย
สักเที่ยงครึ่งเมื่อวานก็ลงมาตรวจ
ความเรียบร้อยของการรับเรื่องร้องทุกข์นะฮะ
แต่ว่าพอลงมาปุ๊บนะคนไปรุมท่านเหมือนกัน

รุมถามโดยตรงเลยทำไมผมไม่ได้ทำไมฉันไม่ได้
แล้วแบบนี้จะได้เมื่อไหร่อะไรยังไงโอ้ไปรุมกันหมดเลย
อุตมะบอกใจเย็นนะพี่น้องใจเย็น
ยังมีเวลาให้ไปยื่นได้อีก
แต่หลังจากนี้เนี่ยนะคะก็คือวันจันทร์ที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
เนี่ยพ่อแม่พี่น้องนะสามารถไปประสานยังสามธนาคารของรัฐในเรื่องนี้ได้
ก็คือไปที่ทกศธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทย
ทั้งสามเนี่ยจะเปิดพื้นที่ในการรับเรื่องราวร้องทุกข์ต่อเนื่อง
ก็ยังพบว่าปัญหาส่วนใหญ่ก็คือการได้รับสิทธิ์แล้วแหละ

ปัญหาอาจจะเกิดจากการผูกบัญชีพร้อมเพลย์ยังไม่เรียบร้อย
ก็เลยต้องให้เจ้าตัวให้ผู้ที่เดือดร้อนเนี่ย
ไปติดต่อธนาคารโดยตรงเพื่อดำเนินการแก้ไขนะคะ
ส่วนปัญหาอื่นก็สามารถบอกไว้แจ้งเรื่องเอาไว้
ฝากไว้กับธนาคารโดยตรงได้เหมือนกัน

มีคนถามด้วยเราจ่าย ห้าพัน บาทแค่ สาม เดือนไหม

มาต้องดูสถานการณ์ในภายหน้าต่อนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้นายกรรมตรีสั่งให้ติดตามการเยียวยา
มีการตั้งคณะทำงานไว้สิบประหลัดกระทรวงมาดูแลเลย
เพราะว่าอาจจะมีกลุ่มคนที่ตกหล่น

ว่าจะได้รับเงินเยียวยากันทางไหนรูปแบบไหนต่อนะครับ